นี่เรื่องใหญ่เหมือนกันคุณผู้ชม ผู้หญิงไปร้องกับทนายตั้มอะ ทนายตั้มเขาบอก มี รองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งค่ะ เรื่องอะไรอีกอะ ครับค่ะ
เป็นพักใหญ่ด้วยนะ มาทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ มาลวนลามเธอ มาลวนลาม
เรื่องนี้แต่ยังไม่ได้เปิดชื่อนะคุณผู้ชมว่าเป็นใครครับนี่ทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธา

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
โพสต์ภาพนี้เป็นผู้หญิงที่หันหลังคุยกับเขาอยู่
เขาบอกผู้หญิงคนนี้มาร้องเรียนว่าถูกนักการเมืองระดับรองหัวหน้าพรรค
ลวนลามเธอเธอในอายุสิบแปด
แล้ว รองหัวหน้าพักคนนั้นหลอกเธอว่าจะพามาคุยเรื่องงาน
แล้วเดี๋ยวจะสอนเกี่ยวกับการเล่นหุ้นด้วยนะ
แต่พอไปถึงเนี่ยมีแต่คุยเรื่องลามกอนาจารย์
แล้วก็ลวนลามด้วยการหอมแก้มกอดจูบจับก้นเธอด้วย
ทั้งที่เธอไม่สมยอมครับ
ซึ่งแม่ของนักศึกษาคนนี้ไปแจ้งความและเก็บหลักฐานไว้พร้อมหมดแล้วด้วย

ทนายตั้มบอกอีกว่าคนที่ร้องเรียนมาเป็นแม่ของน้องผู้หญิงคนนี้
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยว่า เหตุการณ์มันเกิดเย็นวันที่สิบเอ็ดเมษาที่ผ่านมาโอ้
เมื่อกี่วันนี้เอง ลูกสาวเธอไปทานข้าวกับนักการเมืองคนนั้นแหละ
ที่มีตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิทสิบเอ็ด
แล้วก็บอกกับแม่ว่าจะไปเรียนรู้เรื่องการเล่นหุ้น
แต่ปรากฏว่าพอไปถึง ไม่เห็นพูดคุยเรื่องหุ้นสักแอะเลย
แต่ดันมาพูดเรื่องเพศแล้วก็จับมือเธอไปหอมหอมแก้มด้วย

แล้วก็มีการจับต้องเนื้อตัวมีการล่วงเกินด้วย
แต่ด้วยความที่น้องเขาเป็นเด็กครับคุณแม่บอกน้องเขาก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไร
แล้วก็ต้องติดรถรองหัวหน้าพักคนนั้นเนี่ยมาส่งที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน
ระหว่างทางเนี่ยนะ ไม่ได้นั่งรถอย่างเดียว
โดนรองหัวหน้าพักคนนั้นลวนลามมาตลอดเลย
น้องเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้แม่ฟัง

ทนายตั้มแนะนำไปว่าให้แม่ไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีเลยนะ
แล้วก็จะรับปากว่าจะช่วยเร่งรัดคดีนี้ให้
โดยยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมการเมืองนะ

ไม่มีใครยืมมือตนเองในการขัดขานักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
เพราะผู้เสียหายก็คือฝั่งคุณแม่และน้องเขาเนี่ยติดต่อมาโดยตรงเลย
ขณะเดียวกันทนายตั้มยังบอกด้วยว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
เพราะว่าผู้ต้องหารายนี้ทำมาแล้วหลายครั้งด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วเขามีหลักฐานเด็ดด้วยครับ

คือถ้าบอกชื่อไปทุกคนรู้จักหมดนะครับแล้วภาพลักษณ์อะนะคือหลายคนที่ เอ่อ inbox มาบอกโอ้โห
คนนี้นะเป็นคนที่เรียบร้อยและพูดจาเพราะมากแต่ทำไมเป็นแบบนี้
แต่ก็มีอีกเสียงอีกส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าเคยทำอย่างนี้ที่อังกฤษ
เขาเคยอยู่ที่อังกฤษนะครับแล้วก็เหมือนไปลวนลามมาจนเป็นคดีจนเรียนไม่จบที่นู่น
ตอนนี้คือเรื่องมันไปถึงชั้นตำรวจแล้วมันก็คงจะจบกันไม่ได้แล้วแหละนะครับ
เพราะว่าโทษจำคุกคดีอาณาจารย์เด็กอายุเกินสิบห้าเนี่ยมันสิบปี
อุ้ยเนี่ยพอหลายคนฟังข่าวแล้วคือใครอะใครอะใครอะเข้าไปดูนะที่ทนายตั้มเขาโพสต์แล้วมันมีคอมเมนต์อะ
นายตั้มก็บอกว่าคนนี้พ่อใหญ่มากดังระดับโลก
แล้วก็มีคอมเมนต์แบบพัก แล้วก็มีไอคอน รูปเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง เป็นรูปอะไร
รูปอะไร แมลงอะไรสักอย่างวะ ปีเตอร์เป็นรูปปีเตอร์ เออ

สิ่งที่ตนเองทำครับ วันนี้คุณผู้ชมวันนี้ สิบสี่ เมษา
ทนายตั้มจะพาน้องผู้เสียหายที่บอกว่าโดนลวนลามเนี่ยนะ
ไปติดตามคดีที่สนลุมพินีด้วย แล้วอย่าลืมคุณผู้ชมรอดูว่า อืม
เร็วนี้ไม่แน่ใจวันนี้หรือเปล่าจะมีพรรคไหนมาแถลงไหมอะ
เออใช่เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเห็นตอนแรกบอ กว่าเอ๊ะจะมีข่าวเนี่ยทางพรรคออกมาแถลงเรื่องนี้อืม
เพราะว่าจริงก็มีแบบพวกสื่อติดต่อไปยังนักการเมืองคนนี้นะ
คนนั้นเลยใช่ไหม ใช่ซึ่งเขาก็ปฏิเสธก่อนแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอฟัง
ครับ เออยังไม่พูดอะไรยังไม่ให้ข้อมูลอะไรค่ะ อ่า